คุณผู้ชมไม่ต้องรอช้าเลยเพราะว่าเราเองก็อยากเล่าเหมือนกันสำหรับกรณีของคุณจักรจันทร์อคัมศิริเมื่อวานนี้ฟาดไม่ยั้งกับกลางรายการของพี่หนุ่มนั่นเองนะคะพี่หนุ่มกรรชัย
เกิดขึ้นแต่เมื่อวานนี้บอกเลยว่าไม่ไหวแล้วเพราะมันมีผลกระทบกับครอบครัวของเธอ
รวมไปถึงครอบครัวของว่าที่เจ้าบ่าวของเธอด้วยเธอก็เลยบอกว่าเธอต้องการออกมาปกป้อง
อนาคตของว่าที่เจ้าบ่าวและครอบครัวของเธอนั่นเองนะคะคุณเคนี่นะคะโดนกล่าวหาว่ามีโลกสองใบ
แล้วก็ยังมีเรื่องเกี่ยวกับผู้หญิงที่ชื่อตาน มีการสมอ้างว่าเป็นภรรยาตัวจริงที่คบหาอยู่กับฝ่ายชายอยู่
ซึ่งตลอดการสัมภาษณ์ค่ะคุณจักรจันทร์พูดเคลียร์ชัดแบบฟาดไม่ยั้งเลยนะ
ยืนยันตลอดเวลาค่ะบอกว่าที่คบหากับคุณเคมานานสามปีเนี่ยจนถึงขั้นว่าเออตัดสินใจจะใช้ชีวิตคู่ด้วยกันจะแต่งงานกันนั่นแหละค่ะ
เจ้าตัวมั่นใจเป็นเพราะว่าฝ่ายชายเป็นคนชัดเจน
ส่วนเรื่องที่ฝ่ายชายเคยแต่งงานเมื่อ สิบสอง ปีก่อน ในกรณีนั้นเนี่ยรับรู้ตั้งแต่ต้นแล้วก็มองว่าเป็นเรื่องของอดีต
แต่คุณผู้ชมฟังอย่างนี้ไอ้ผู้หญิงสิบสองปีก่อนเจ้าสาวของคุณเคในอดีตนั้นไม่ต้องไปสนใจ

เราต้องมาโฟกัสคือประเด็นเรื่องของผู้หญิงที่ชื่อตาน
อ้างว่าคือเป็นผู้หญิงที่เป็นภรรยาของคุณเคค่ะ
โอ้โหแล้วบอกเลยว่าคุณจักรจันทร์ก็ท้าเลย
หน้าจอเลยค่ะเมื่อวานนี้ถ้าคุณตานเนี่ยคุณมีตัวตนจริง
ถ้ามีตัวตนจริงแล้วเรื่องนี้ที่มีข่าวลือออกมาเป็นเรื่องจริง
ถือว่าคุณเสียผลประโยชน์นะคุณจะอยู่เฉยทำไมคุณออกมาสิ
คุณออกมาพูดได้เลยเชิญมาร่วมงานแต่งด้วย
แล้วเอาความจริงมาพูดกันในฐานะที่เป็นผู้หญิงเหมือนกัน
เรื่องจะได้จบแต่ว่าหากสุดท้ายเรื่องทั้งหมดนี้
มีคนกุเรื่องเข้ามานะเรื่องไม่ใช่เรื่องจริง
เจ้าตัวบอกเลยว่าจะดำเนินคดีตามกฎหมาย
เอาแบบไม่ยั้งสับให้สุดแน่นอน

เขาว่ากันว่าเรื่องนี้ต้องมีคนใดคนหนึ่งโกหก
ซึ่งตลอดการสัมภาษณ์ค่ะคุณจักรจันทร์ให้สัมภาษณ์เลยว่า
เรื่องราวของประเด็นโลกสองใบ
แล้วก็เรื่องของผู้หญิงที่ชื่อตานที่อ้างว่าเป็นโรคใบที่หนึ่งนี้นะคะ
คนที่เคยสนิทเนี่ยนำเรื่องนี้มาบอกกับเธอ
ซึ่งพี่หนุ่มกัญชัยเอาจริง
ไม่รู้ลั่นหรือยังไงก็ลั่นมาเลยว่า
คนที่สนิทที่จักรจันทร์พูดถึงเนี่ยแต่คุณจักรจันทร์เขาไม่ได้เอ่ยชื่อ
คืออดีตผู้จัดการส่วนตัวของจักรจันทร์นั่นเอง

ก็พูดลั่นเลยชื่อฉันก็พูดชื่อได้เลยอาบี

เพราะว่าอาบีก็รู้จักกันอยู่นี่คนนี้นะคะแต่ว่า พูดไป

ฝากอดีตผู้จัดการส่วนตัวไม่อยู่เฉยค่ะ

อย่างที่พี่แจ๊คบอกไปคุณชื่อคุณหน้าก็ดีก็คือคุณอาบี
ก็โพสต์ข้อความชี้แจงผ่านทางไอจีเหมือนกัน

ยืนยันว่าไม่เคยทำอะไรเลยนอกจากไปเตือนน้อง

และสื่อแรกที่ได้ข่าวรู้ดีแก่ใจว่าใครส่งข่าวให้
มีนักข่าวชื่อดังท่านหนึ่งได้ข้อมูลภาพคลิปจากน้องคนหนึ่ง
และไม่เคยหยิบมาเล่นจนโดนช่องอื่นปาดหน้าเล่นไปก่อนเลย
ฝากไปถึงครอบครัวพี่น้องเพื่อนฝูงของคนที่ซ่อนตัวอยู่

นึกถึงศิลธรรมหน่อยเมตตาธรรมด้วย
พวกคุณกำลังทำร้ายชีวิตคนหลายคนมากเกินไปแล้วตอนนี้
พร้อมกับกล่าวถึงนักข่าวชื่อดังที่ได้รับข้อมูลจากอีกฝ่ายที่หวังจะทำลายจักรจันทร์
บอกว่าอย่าปล่อยคนนอกมาทำลายวงการสื่อ
อยากจะให้เอาข้อมูลเหล่านี้ออกมาสิ
แล้วก็ย้ำด้วยว่าตัวของเขาเองเนี่ยตัวคุณอาบีผู้จัดการอดีตผู้จัดการน้องจักรจันทร์เนี่ยนะคะไม่ใช่ศัตรู
และเชื่อเลยว่าอีกไม่นานคนที่คิดร้ายจะต้องเปิดเผยตัวแน่นอน
เขาจะอดทนรอจนความจริงปรากฏ
โอ้โหคือนิดนึงนะคุณผู้ชมมีคนมาบอกว่านักข่าวที่สนิทมาสิบปีพี่แจ๊กกะลีนหรือเปล่า

พูดตรงเกี่ยวกับพี่เต๋าทีวีภูเพราะดิฉันก็สนิทกัน

ยังไม่จบมีอีกประเด็นนึงที่ทำให้หลายคนเริ่มเขว

คุณนกอุศนีรับบทเพื่อนสนิทที่โพสต์แชทไลน์
หลายคนบอกเฮ้ยตกลงนี่เธอเพื่อนใครกันแน่
อย่างนี้คุณผู้ชมมันมีแชทลับหลุดออกมาของดาราสาวนกอุศนี
อ้างว่าแชทที่นำออกมาเผยแพร่เนี่ย
คือข้อความของคุณตานผู้หญิงที่อ้างว่าเป็นโรคใบที่หนึ่ง
ซึ่งคุณนกนะคะก็พิมพ์ข้อความออกตัวไว้แบบนี้

ถ้ามีคนไม่เชื่อนะ ฉันก็โพสต์เลยนี่ไง

ก็มันไลน์ปลอมไม่มีผู้เสียหายหรอก
หลังจากนั้นค่ะโพสต์ภาพแชทข้อความที่พูดคุยถึงดาราสาว
แล้วก็คุณเคอีกสี่ห้าภาพ
ซึ่งก็มีหลายข้อความที่กล่าวไปถึงดาราสาวด้วยว่า
เดินหน้าฟ้องเอาผิดเช่นกัน
ซึ่งก็ต้องรอดูต่อไปว่าท้ายที่สุดแชทนี้
มันเป็นแชทจริงหรือว่าเป็นแชทที่เมคขึ้นมา

นั่นเองนะคะแต่ว่า หลังจากแชทนี้ออกไปแป๊บนึงเจ้มัน
มีคนคอมเมนต์เยอะมากในกรณีนี้บอกว่า แชทที่หลุดออกมาเนี่ยเป็นแชท
หรือเปล่า รวมไปถึงว่าคุณนกเองบอกว่าตัวเองเป็นเพื่อนสนิทกับคุณจักรจันทร์
แล้วทำไมถึงไม่เอาฝั่งนู้นมาเคลียร์กับเพื่อนตัวเองเงียบ
นี่เป็นการประจานแชทหรือไม่ ตัวเองเป็นเพื่อนสนิทแล้วทำแบบนี้มันใช่เพื่อนสนิทหรือเปล่า คนสงสัยแบบนี้ อืมแสดงว่า กระแสโจมตีคุณนกอุศนีก็เยอะ แต่แต่โทรแล้วที่จะบอกว่าเมื่อเช้าอะโทรเมื่อเช้าเลย

ยายนกบอกว่าเรื่องนี้ไม่ให้สัมภาษณ์ที่ไหนเลย

ฉันก็งงเพราะว่าฉันเป็นคนกลาง

ใครก็รู้ว่าเป็นเพื่อนสนิทอะไรอย่างนี้

ซึ่งล่าสุดเห็นก็มีจักรจันทร์โพสต์

ให้จบอยู่ในรายการของพี่หนุ่มเขา

ก็เมื่อคืนมันมีคนพูดกันเยอะว่า

จะมีการเปิดเผยภาพตัวตนจริงของคุณตาน

พี่หนุ่มกัญชัยหงายการ์ดเลยค่ะ
เอาภาพคนที่อ้างชื่อว่าตานเนี่ยนะคะ
มาโพสต์แล้วก็ถามผ่านรายการไปเลยว่า

ใครชื่อตานเปิดตัวออกมาเลยนะคะ

หลายคนงงไปหมดแล้วว่าคนตัน

จะได้เคลียร์มันมีภาพนี้มันต้องเคลียร์คุณผู้ชม

เพราะว่าเป็นภาพที่ดิฉันก็เห็นเหมือนกันว่าเป็นหลักฐาน

มันไปเหมือนกับภาพของคุณอ้ำ

บอกว่าภาพหนูจริงพี่หนูตกใจเลย

สมอ้างเอาภาพของคุณอ้ำไปใช้

ตอนนี้ตามหาคุณตานคุณตานมีจริงไหมคุณตานคือใคร
คือกราบเถอะนะคะเพราะว่าดิฉันถามทั้งพี่เต๋าทั้งคุณแอนนา
แล้วดิฉันก็งงไปหมดแล้วไม่รู้ว่าต้นต่อจากไหน
ถ้าคนที่ชื่อตานมีตัวตนอยู่จริงออกมาเถอะ
ไม่ต้องออกสื่อบันเทิงไทยรัฐก็ได้นะคะออกที่ไหนก็ได้
ให้สังคมโลกมันได้รู้กันสักทีว่า
ที่คุณจักรจันทร์บอกนะว่าถ้าเป็นอย่างนั้นจริงคุณเสียผลประโยชน์
ณจุดนี้ดิฉันเป็นกำลังใจให้คุณจักรจันทร์ก่อนแล้วกันนะ
กันต่อไปนะหลายคนก็ติดตามเรื่องนี้อยู่แล้ว